ปิดท้ายเรื่องด้วยเรื่องราวน่ารักบ้าง

แต่ว่าไม่ใช่คนจะเป็นใครไปดูกันเลยค่ะ
กิแบบว่าเราไม่อยากปลอดภัยนะ

เขาแบบคุยกันสองสองสองตัวนะคะ

แต่ว่ามีพ่อแม่ที่เป็นคนคนเดียวกันนะคะ
นี่คือนกแก้วพันธุ์อินเดียนริงเน็กนะคะ
หรือว่าที่เรียกเป็นภาษาไทยว่านกคอแหวนนี่แหละ
กำลังส่งเสียงแล้วก็ทำท่าทางจูจุ๊บกันนะคะ

ส่วนตัวสีฟ้าชื่อว่ากาเบรียลค่ะ
ด้วยความที่ฉลาดเฉลียวบวกกับน่ารักนะคะ
ทำให้มีคนชมคลิปนี้ไปแล้วกว่า หนึ่ง ล้านครั้ง

กลายเป็นนกแก้วเน็ตไอดอลหน้าใหม่ไปแล้ว

สีสวยมากแล้วก็เสียงเหมือนคนมากด้วย

ใช่ ตอนแรกนึกว่าคนพากย์เหมือนกันเนาะ ใช่ค่ะ

แต่ถ้าฟังแล้วน่าจะเหมือนคิดว่าน่าจะเรียนแบบมาจาก
ถ้ามีเด็กอยู่ในบ้านอาจจะเป็นคุณแม่จูบลูก
เหมือนจูบเด็ก เพราะว่านกแก้วนี้ก็จะลอกเลียนแบบได้ดี
เวลาสอนให้ทำอะไรอะไรแบบนี้สอนพูดสอนออกเสียง

พูดเก่งมากบางทีบ่นด้วย
พูดว่าอะไรบ้าง ชอบเรียกว่า

ได้นะพี่มิ้นเรียกพี่มิ้น เสียงเหมือนคุณไหม

ไม่อยู่แล้ว สิเคย เลี้ยงใช่แต่ว่าบางที เอา เหรอ
บ่น บ่นไง อ่า

เป็นความน่ารักของสัตว์เลี้ยงที่ทำให้คนเลี้ยงก็อารมณ์ดีไปด้วย
หลังจากอาจจะมีเรื่องเครียดอากาศร้อน
แต่พอกลับบ้านเจอสัตว์เลี้ยงน่ารักแบบนี้ก็ทำให้เรายิ้มออก

ที่ทำให้พวกเรายิ้มออกกับคลิปน่ารักแบบนี้ด้วยนะคะ ใช่ค่ะ
ต้องปิดท้ายด้วยคลิปแบบนี้จะได้ไม่เครียดนะคะ แล้วตอนนี้ก็หมดเวลาของเฟื่องแล้วนะคะ
เดี๋ยวอยู่กันต่อกับพี่มิวพี่มิ้นส่วนเฟื่องเนี่ยกลับมาเจอเวลาเดิมนะคะ
เช้าข่าวชัดโซเชียลพรุ่งนี้ตั้งแต่ตีห้ายาวมาจนถึงเก้าโมงเลยค่ะ